อย่างที่ก่อนหน้านี้บอกไว้แล้วว่ายุบสภาเมื่อไหร่จะเดินหน้ารณรงค์
ดึงเอากัญชากลับไปสู่บัญชีทางการแพทย์ให้ได้
วันนี้ลงพื้นที่นะคะที่ซอยละลายทรัพย์ศรีลมซอยห้า
เอาเสื้อสามร้อยตัวไปแจกนะคะเอาสติ๊กเกอร์
เขาบอกคนมาต่อคิวรอกันเยอะมาก
นาทีของหมดนะคะเสื้อสามร้อยตัวเกลี้ยงเลย
แล้วคุณชูวิทย์มีการถามประชาชนที่มารอรับเสื้อด้วยนะคะว่า
เห็นด้วยกับพักการเมืองที่ชูนโยบายกัญชาไหม

ใครไม่เอากัญชายกมือขึ้น

ตุผลที่ผมมาวันนี้มาต่อต้านเรื่องกัญชาเสรี

ครอบครัวเยาวชนสังคมเดือด

นี่ค่ะซึ่งหลังจากที่แจกของเสร็จปุ๊บ
มาเลยค่ะตั้งโต๊ะเลยนะคะบอกว่า
จากนี้จะเดินหน้าเรียกร้องให้เอากัญชากลับสู่บัญชีทางการแพทย์
แล้วก็อธิบายเรื่องเหตุผลว่าทำไมต้องต่อต้านพรรคที่มีนโยบายเรื่องกัญชา
จะทำลายวัตจักรวงจรนี้ไม่ให้พักการเมืองเอาเงินทุนไปซื้อตัวในสภา
รณรงค์ให้ภูมิใจไทยเนี่ยเป็นฝ่ายค้านร่วมกับก้าวไกล

แล้วมั่นใจด้วยว่าที่เห็นภูมิใจไทยกับพลังประชารัฐกินข้าวร่วมกัน
รวมคะแนนกันมายังไงก็ไม่ถึงร้อยคะแนน
คุณอนุทินออกมาชี้แจงทันทีเลยนะ

ผมไม่ติดใจไม่สนใจ
เพราะเท่าที่ทำโพลสำรวจคะแนนความนิยมในกรุงเทพ
อุ้ยคะแนนความนิยมของ ภูมิใจไทยเพิ่มขึ้น เยอะ เดี๋ยวในใน
แถมพื้นที่เป้าหมายของพักในจังหวัดต่าง

ลองฟังเสียงทั้งคู่ดูนะคะ
การเมืองต่างๆพรรคไหน ที่ซื้อ สอสอมากที่สุด ซื้อกล้วยมาก
ที่สุดแจกกล้วยมากที่สุด และเอาสสมาสังกัด
มากที่สุดเราจงต้องทำลายวัฏจักรวงจรอุบาทนี้ นี่คือสิ่งสำคัญที่ผมจะเดินสายรณรงค์ในประ
แรกเพื่อไม่ให้พรรคการเมืองซึ่งอาศัยเงินทุน ไปซื้อตัวไปแจกกล้วยในสภาและเอามา
ในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมานี้โพลขึ้นเยอะเลยฮะ

พื้นที่อุทัยธานีนี่ขึ้นพรวดพรวดพรวดเลย
พื้นที่ภาคใต้ก็ท่านพิพัฒน์ ก็บอกว่า
ผู้สมัครนะครับมี มีพื้นฐานคะแนนนิยมที่ดีมาก
อีสานท่านทรงศักดิ์ก็รายงานมาว่าดีหมดเลย

ต้อง รอดู ภูมิใจไทยเขาก็มีเป้าว่าจะปักหมุดสสในกรุงเทพให้ได้สำหรับภูมิใจไทย